แล้วก็มาดูคนบันเทิงที่ไปร่วมงานบุญกันบ้างนะครับ
เพราะว่าพระอาจารย์ววัชิระเมธีนะครับ
พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันจัดกระถิ่นพระราชทานขึ้น
ที่มหาวิหารดินศูนย์วิปัสนาคารณานาชาตินะครับ
ไร่เชิงตะวันจังหวัดเชียงรายครับ
โดยอินสตาแกรมของนางเอกสาวชื่อดังนะครับ
คือขวัญอุสามณีก็ได้โพสต์ภาพทริปทำบุญกระถิ่นพระราชทาน
ที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็เป็นภาพที่มีการถ่ายรูปหมู่กับท่านววัชิระเมธีนะครับ
ซึ่งนอกจากจะมีตัวเธอกับคุณแม่แอ๊วปรานีร่วมเฟรมแล้ว
ยังได้ถ่ายรูปพร้อมกับครอบครัวของแฟนนุ่มอย่างก๊อฟพิชยะ
แล้วก็น้องชายไม้พิรัตน์พร้อมคุณแม่ตุ๊กปราศัยด้วยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมเฟรมกันของสองครอบครัว
อย่างอบอุ่นท่ามกลางเสียงชื่นชมจากแฟนคลับ

ข่าวนี้ก็โอ้โหต้องเจาะลึกกันหน่อยนะครับ
แต่คราวนี้ขอเป็นข่าวการทำบุญกันหน่อยนะครับ
เช่นเดียวกับอินสตาแกรมของก๊อฟพิชยะรวมถึงน้องชาย
ก็ได้มีการโพสต์ภาพการร่วมงานบุญครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับ
อกจากนี้ภายในงานยังมีครอบครัวของนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิด
ไปร่วมทำบุญพร้อมกับแฟนหนุ่มสารวัตรหมีด้วยเช่นกันครับ
ซึ่งเธอได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปพร้อมข้อความบรรยายถึงความรู้สึก
ในการเดินทางมาร่วมทำบุญทอดกระถิ่นพระราชทานในครั้งนี้
เธอได้รับข้อคิดดีมากมาย
โดยเฉพาะการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคม
อยู่ร่วมกันด้วยความเมตตาเอื้ออทร
ทำเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีแก่ตนเองสังคมและก็แผ่นดิน
และถือเป็นการประพฤติปฏิบัติตามรอยพ่อของแผ่นดินอีกด้วยครับ